เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปกินกันต่อเนื่องเลยไหม
ไปทางภาคเหนือกันหน่อยนะครับเมนูแบบลานนาเลยโอ้โห
เขาบอกว่าหาทานยากมากเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ปั๊มปั๊มปั๊ม อะไร อะไร ปั๊มปั๊มปั๊มปั๊ม เนี่ยปั๊มปั๊มปั๊มปั๊ม พอแล้วดนตรีเอาอะไร
ไข่ปาล์มหรือว่าปาล์มไข่
หรือว่าอ๊อกไข่ หรือว่าปำปา ตกลงคืออะไรอะ
มันเป็นภาษาเหนือ มีหลายชื่อจังเลยอะ
มันเป็นเมนูถ้าให้พูดแบบเข้าใจก็คือไข่เจียวบนใบตอง
เหมือนคล้ายแบบไข่ตุ๋นไข่เจียวแต่เป็นแบบใส่ใบตอง

ก็ได้แบบไข่เจียวบนใบตองเนี่ยจะเป็นคนเดียวที่ถูกใจ
คนใดที่ถูกเจียวจะเป็นคนเดียวที่ถูกใจไปจำมาใหม่

เอาล่ะมาดูกันก่อนไข่เจียวบนใบตอง
ร้านนี้เปิดขายเฉพาะงานถนนคนเดินในวันอาทิตย์เท่านั้น

ถนนราชดำเนินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เปิดขายตั้งแต่ช่วงเวลาสี่โมงเย็นไปจนกว่าจะขายหมดเลยนะ
ขายในราคากระทงละสิบห้าบาท
ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
แวะเวียนมาซื้อกันเป็นจำนวนมากนะครับ

ช่วงช่วงทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ยเยอะมาก

ขายดีมีตั้งเจ็ดเตาบอกย่างไม่ทัน
คิดดูแล้วกันไปชิมกันได้นะครับ

ไปวันอื่นอดครับ

อดใจไว้วันอาทิตย์เดี๋ยวค่อยกินกันนะคะ

เป็นสูตรโบราณขายมานานดั้งเดิมแล้วด้วยนะ
คุณผู้ชมใครลองกินแล้วไปมาแล้ว
อย่าลืมส่งมาบอกกันด้วยรสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะคะ